เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าจะไม่รับการบรรจุในกีฬาแห่งชาติครั้งต่อไป

คือกรกฐส่งเรื่องให้กับเจ้าภาพทบทวนใหม่
เนื่องจากว่าคือมีเหตุผลนะครับว่าไม่มีความพร้อมในเรื่องของสถานที่แล้วก็บุคลากร
ซึ่งกรกฐพยายามจะเสนอแนวคิดให้ไปจัดในจังหวัดที่ใกล้เคียง
แต่ว่าก็อยู่ระหว่างการหารือ
ดรกล้องศักดิ์ครับซึ่งเป็นประธานในการเปิดโครงการอีกหนึ่งโครงการด้วยนะครับ
หลังจากที่เปิดโครงการนี้ก็ให้ข่าวเรื่องยิมนาสติกไปแหละ
เขาก็บอกว่ามีการเปิดโครงการอีกหนึ่งเรื่องคือ
ประชาสัมพันธ์สร้างภาพลักษณ์แล้วก็ดูแลระบบในการให้บริการสถานที่นะครับ
ในชื่ออนาคตของคุณเริ่มได้ที่นี่

การประชาสัมพันธ์ทรัพยากรแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวก
ในการกีฬาแห่งประเทศไทยผ่านสื่อออนไลน์ให้กับประชาชนเข้าถึงมากขึ้น
แล้วก็เป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับประชาชนหันมาออกกำลังกายครับ